มาที่อีกหนึ่งคลิปกันบ้างดีกว่านะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการเกณฑ์ทหาร
เนาะหลายคนถามเกี่ยวกับเรื่องของความรักเคยมีนิยามความรักว่า
มุมมองความรักของคุณเป็นอย่างไรความรักคืออะไร
เราไปฟังเสียงจากเหล่าทหารกันบ้างนะคะว่าเขาคิดเห็นเรื่องนี้กันอย่างไร
ค่ะ ความรักทำให้คนตาบอด
อยู่และตายเพื่อความรัก
ความรักคือสิ่งที่สวยงามและตามมาด้วยความเจ็บปวด
เมื่อมีคนรักอยู่ข้างหลังข้างหน้าก็ไม่มีอะไรต้องกลัว
ความรักคือการให้ นี่แหละค่ะ จริงๆแล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอไวรัลนะคะที่ message ที่ออกมาเนี่ยซาบซึ้งกินใจ เรื่องราวความรักในมุมมองของทหารค่ะที่มีต่อ
ซึ่งทหารทั้งห้านายที่ปรากฏในคลิปนะคะ
ล้วนก็เป็นแต่ทหารที่พิการจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงอันตราย
โดยคลิปนี้ค่ะโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเป็นผู้จัดทำขึ้น
เพื่อที่จะชวนให้ประชาชนร่วมกันบริจาคถุงน่องที่ใช้แล้ว
เพื่อนำไปผลิตขาเทียมให้กับทหารชายแดนที่ปลดประจำการนะคะ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่อยากจะบริจาคนะคะ
สามารถบริจาคได้ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกวิภาวดีรังสิต
หรือร่วมบริจาคเป็นเงินได้ผ่านการโอนเข้าบัญชีธนาคารนะคะ
บัญชีโรงพยาบาลทหารผ่านศึกธนาคารกรุงไทย
เลขที่บัญชีค่ะ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม หก หก นะคะ
บัญชีโรงพยาบาลทหารผ่านศึกธนาคารกรุงไทยย้ำเลข
อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม หก หก ค่ะ อืม คุณชอบประโยคไหน?
ชอบมากเลยชอบทุกประโยคคือ
ด้วยความที่พอเรารู้ว่าเป็นพี่ทหารผ่านศึกที่เขาเสียสละเพื่อประเทศชาติ
เราอยู่อย่างนี้เราไม่รู้หรอกว่าเขาทำงานเสียสละขนาดไหน
เขาเสียสละเพื่อให้พวกเราอยู่กันอย่างสบายมีความสุขปลอดภัยมีความมั่นคง
แต่เนี่ยเขาเสียสละจนเขาต้องพิการและเขายังมีความเข้มแข็งแล้วก็หลายๆครั้ง
พี่มิ้วก็เคยไปทำพิธีกร งานวันทหารผ่านศึกบ่อยครั้งเคยไปช่วยงาน
แล้วก็เคยไปเดินขายดอกป๊อปปี้ในวันฐานผ่านศึกด้วย
แล้วเห็นคนไทยมีน้ำใจนะทุกครั้งทุกปีที่ไปขายช่วยกันซื้อ
อยากจะเป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งส่วนเล็กที่ช่วยเหลือพี่ทหารผ่านศึกเนี่ย

ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำใจที่เราก็ต้องช่วยกันตอบแทนให้กับทหารที่เขาเสียสละด้วย
ใช่จริงความรักไม่จำเป็นต้องให้แค่เฉพาะคนรักนะ
ให้ครอบครัวให้โลกให้ประเทศให้พี่น้องให้เพื่อนให้ได้ทุกคนให้ทุกอย่าง
ใช่ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม แล้วก็ทำให้เหมือนแบบเรามีกำลังใจในการขับเคลื่อนชีวิตในแต่ละวันกัน ไว้นะคะ อืม ค่ะ